ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรักเป็นจังหวะแห่งความขัดแย้งแอบชอบใครให้เก็บไว้ก่อน
คนมีรักมีคู่รักยังไม่แจ่มใสมีเรื่องผิดใจรุนแรงถึงขั้นใช้กำลังหรืออาวุธ
มีเรื่องระแวงหึงหวงชีวิตคู่ลุ่มดอน
สุขภาพไม่ปรากฏมีอุบัติเหตุรุนแรงแต่อาจมีเหตุเจ็บซี่โครงหรือกระดูกสันหลัง
พลัดตกหกล้มแต่ไม่รุนแรง ระวังโรคธาตุพิการ ลมจุกเสียด อ่อนเพลีย ดีซ่าน ตัวเหลืองตาเหลือง
การเงินมีสภาพคล่องทางการเงินดีมีจังหวะได้เงินก้อนใหญ่
จะได้รับเงินหรือรางวัลพิเศษจากการทำงาน
การงานจะมีเหตุไม่พอใจในงาน
โดยเฉพาะกับหุ้นส่วนต่างเพศ
มีเหตุการณ์ชุนละมุนทำให้เสียกำลังใจ
ผิดหวังกับงานและตัวบุคคล
มีผลประโยชน์ไม่เป็นธรรมระวังเสียเพื่อน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์